ช่วงนี้ได้เวลาในการอัปเดตเรื่องของภาวะตลาดทุนเรื่องการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจ
ในช่วงของครอบครัวบัวหลวง วันนี้มานั่งพูดคุยกันสดๆในรายการเลยนะคะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงสวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นถามก่อนเลยดีกว่าว่าเมื่อวานนี้ ก่อติดหน้าจอไหมคะ ครับ โอ้โห
ทุกคนนะฮะก็ไม่ใช่เฉพาะคนอเมริกันนะฮะ
คนไทยที่ลงทุนในตลาดทุนตลาดหุ้นก็ต้องคอยจับตา
เพราะว่าใครมาเนี่ยแน่นอนมีผลต่อตลาดหุ้นนะครับ
สรุปเมื่อวานนี้หุ้นสหรัฐดาวโจรส

ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่สองสามอาทิตย์ก่อนเนี่ย
ก็ทยอยปรับลงมาเรื่อยนะครับ
เพราะว่า ก่อนหน้าเนี่ยพอเริ่มมีว่า

ซึ่งนโยบายของเขาเนี่ยแน่นอนว่า
ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นมิตรอะนะฮะนะฮะ

ก็ทำให้ตลาดทุนเนี่ยที่ต้องการความแน่นอนนะครับ

เมื่อวานพออเมริกาได้ประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ
ก็ทำให้ตัวเกิดการเขาเรียกว่า

เศรษฐกิจโดยรวมจริงแล้วนโยบายที่เขาจะ
ว่ากันไว้ในตอนเลือกตั้งหาเสียงเนี่ยนะครับ
จะเป็นไปได้จริงมากแค่ไหนนะครับก็

แต่ก็โชคร้ายสำหรับฝั่งอาเซียน ซึ่ง นั่นน่ะสิ

บ้านเราหรือในฝั่งอาเซียนเนี่ยนะครับ

ก็ทำให้ตัวความผันผวน

แต่ว่าที่เราเห็นเมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์บวกประมาณ สองร้อย กว่าจุดนะครับ ก็แต่ก่อนหน้าคือช่วงกลางวันเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์เนี่ยได้ลงไปถึง ห้าร้อย กว่าจุด ค่ะ
ที่นับคะแนนกันอยู่เนี่ย ตัวแดงลงไปห้าร้อยกว่ายังตกใจกันเลย ครับ ครับ แต่สุดท้ายแล้วพอ

โดยเฉพาะนักวิเคราะห์ในฝั่งอเมริกาเนี่ยก็มองว่า

น่าจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของอเมริกา

ของอเมริกาของอเมริกาก่อน เพราะว่าแน่นอนสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่า
นโยบายที่เขาบอกว่าเอื้อคนรวยก็คือในเรื่องของการลดหย่อนภาษี
ลดภาษีลงมาทั้งนิติบุคคลทั้งบุคคลธรรมดาเนี่ย
จาก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จะเหลือประมาณนัก สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้อยู่คนอเมริกันที่มีรายได้
ที่ต้องเสียภาษี อยู่มีเงินเพิ่มขึ้นมาในกระเป๋า อ๋อ

ก็จะทำให้หนึ่งก็คือว่าการจับจ่ายของคนอเมริกันเนี่ยนะครับโดยโดยรวมนะฮะมีมากขึ้น

งบประมาณของ ประเทศ ก็จะ อาจจะ ขาดดุลนั่นน่ะสิ ว่าจะถาม
เพราะว่าถ้าลดภาษีเท่ากับรายได้คนเพิ่มขึ้น

อันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะถัดไป
ระยะแรกแน่นอนอาการจับจ่ายมากขึ้นนะครับ
ตะกี้เห็นไหมฮะที่คนอเมริกันทุบทีวงทีวี
ตกใจมากว่าแบบเอาขนาดนั้นเลยเหรอ?
นี่ก็อาจจะทำให้คนขายทีวีได้มากขึ้น
อ้อเออเนอะก็ต้องซื้อใหม่อืม นะฮะ
อันนี้พูดโจ๊กกันนะฮะแต่ว่าโดยโดยความเป็นจริงแล้วก็คือว่า
ในระยะสั้นระยะแรกเนี่ยนะครับก็คือเงินในกระเป๋ามากขึ้น
การบริโภคนะครับอาจจะมีมากขึ้นนะครับ
แล้วก็บริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยนะครับหรือนิติบุคคลของทางฝั่งอเมริกาเนี่ย
ก็จะมีรายได้มากขึ้นนะครับ
ซึ่งจะทำให้เขาอาจจะไปลงทุนได้มากขึ้น
อันนี้ดีต่ออเมริกาแต่ระยะถัดมาก็คือว่า
เฮ้ยแล้วตัวรายได้ของภาครัฐที่จะลดลงเนี่ย
แน่นอนอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงในระยะกลางถัดไป
ก็คือว่ารายได้ของอเมริกาเนี่ยแน่นอนก็คือลดลงนะครับของภาครัฐนะฮะ
สิ่งที่ตามมาก็คือว่ารัฐบาลอเมริกาเองก็คงจะต้องกู้มากขึ้น
ซึ่งปัจจุบันเองก็หนี้สูงอยู่แล้วนะฮะหนี้ก็สูงอยู่แล้วนะ
อย่างสมัยก่อนนู้นของโอบามามันเคยเกิดสหรัฐชัตดาวน์ใช่ไหมคะ

คราวนี้อาจจะไม่เกิดก็ได้เพราะว่าวุฒิสภาเนี่ย
อันนี้เองก็ต้องคอยจับตาถัดไปในในเฟสถัดไป
นะครับอาจจะเป็นไปได้ที่เขาอาจจะขยาย room ตรงนี้ให้มากขึ้นนะครับแล้ว
แต่สิ่งที่น่าจะต้องเกิดขึ้นแน่ก็คือว่าอัตราดอกเบี้ย
เพราะว่าหนึ่งเมื่อมีการกู้มากมีกู้มากขึ้น
นโยบายขาดดุลมากขึ้นมีการกู้มากขึ้น
ดอกเบี้ยของอเมริกาเองก็ในระยะถัดไป
มีโอกาสที่จะสูงขึ้นได้อย่างมีนัยยะ
แต่ในระยะสั้นเองหนึ่งแหละโอเคอาจจะเกิดผลดีต่อตลาดทุน

แล้วทางฝั่งเฟสเองที่คาดว่าจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ย
ที่คาดกันว่าจะเดือนธันวาที่จะมีการ ประชุมกันอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งเราก็มองว่าเดิมเนี่ยนะฮะโพลนะฮะโพลอีกแล้วนะฮะ
ก็มองว่าน่าจะขึ้นอยู่ประมาณสักเจ็ดมีโอกาสขึ้น เจ็ดสิบถึง
มาวันนี้เนี่ยโพลมองว่าตั้งแต่ทรัมป์พอทรัมป์เข้ามาเนี่ย
โพลก็มองต่ำกว่าห้าสิบแล้ว นะครับอืม
เพราะงั้นเนี่ยระยะสั้นเองเนี่ยนะครับตลาดทุนก็จะชอบ

ที่ตลาดตอนก่อนหน้าเนี่ยมีความกังวลก็คือว่าเฮ้ยเดี๋ยวเฟดขึ้นดอกเบี้ย
ตอนนี้เหมือนความกังวลตรงนี้เบา ลงไป นิดนึง มัน คลายลง
เบาลงไปนิดนึงก็เลยทำให้ตลาดทุนเนี่ยของฝั่งอเมริกาดีขึ้น
และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ
ที่จะปรับราคาให้ลงนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อบริษัท
ก็ราคาปรับขึ้นมา เพราะว่าตัวทรัมป์เอง
ไม่มีนโยบายที่จะไปทำให้ไปกำกับเรื่องราคายา
นะครับก็เกิดทำให้สอง sector หลักๆนะครับเมื่อคืน

ซึ่งกลุ่มธนาคารเองเนี่ยตัวทรัมป์เองก็คงไม่ไม่ได้มีนโยบาย
ที่จะไปกดดันหรือมากมาย

เอาเป็นว่าถ้าอย่างนี้คือคุณสมศักดิ์กำลังบอกว่า
นโยบายของทรัมป์เนี่ย ระยะสั้นเนี่ยส่งผลดี
ทั้งตลาดทุนทั้งเศรษฐกิจระยะยาวว่ากันอีกทีหนึ่ง

แล้วฝั่งอื่นล่ะคะ

สิ่งที่เราจะกระทบก็คือนโยบายอันหนึ่ง
จะให้อเมริกากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งแน่นอนที่เขาโทษนะฮะ

จีนเม็กซิโกที่ทำการส่งออกสินค้าและ
อเมริกาเป็นคนนำเข้าเขาขาดดุลเยอะนะฮะ

ก็อยู่จีนตั้งเยอะแล้วทำแบบนี้แล้วทำยังไงล่ะ

นโยบายที่เขาบอกว่าโอเคเนี่ย
ถ้าหยวนไม่ ไม่ปรับให้ค่ามันแข็งขึ้นนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือเขามองว่าค่าเงินหยวนมันอ่อนเกินไป
ทำให้สินค้าจากจีนเข้ามาตีตลาดอเมริกาเนี่ยนะครับ
แต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยนะครับ

ใช่กำลังคิดอยู่ว่าสมมุติว่าถ้าอเมริกาขึ้นภาษีจีนเนี่ยโดน สี่สิบห้า
เม็กซิโกโดนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเขาเอาคืนล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นในสิ่งที่เขาต้องเจรจานะ
แน่นอนไอ้ตรงนี้เนี่ยเป็นนโยบายหาเสียง
ในทางปฏิบัติจริงแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับ
เพราะงั้นเนี่ยก็คงจะต้องดูในเฟสถัดไปแน่นอนเป็นความเสี่ยง
เป็นความเสี่ยงของการค้าโลก เพราะว่าหนึ่งเราเดินทางมาในหลายๆในหลายในหลายปีที่ผ่านมา
เทรดอย่างเสรีลดกำแพงภาษีต่างนานา

ตรงนี้ที่เราทำกันมาหลายๆปีทั่วโลกนะครับ

แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่การเจรจาเป็นรอบๆไปนะครับ
ถ้างั้นถามถึงคำถามที่เชื่อว่าหลายคนอยากรู้อยากรู้มากด้วย
ในฐานะนักลงทุนเอาเราเอาบ้านเรานักลงทุนไทย
เราต้องรับมือยังไงคะเราควรที่จะนิ่งไว้ก่อนดูท่าที
หรือว่าตอนนี้แหละถึงเวลานาทีทองในการลงทุน
อันนี้ก็ในในแง่การลงทุนนะครับ
ผมว่าก็ก่อนหน้าก็คือหลายคนก็อาจจะขายไม่ทันสมมุติ

จะส่งผลกระทบก็คือทำให้
ในวันเมื่อวานเนี่ยหลายคนก็อาจจะ panic sell ไปตามตามตามว่าทรัมป์มา
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าก็ตรงนี้น่าจะต้องเลือกแล้วนะ

สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าเราลงทุนในระยะที่ไม่ได้ยาวมาก
ผมว่าอเมริกาน่าจะฟื้นตลาดหุ้นอเมริกาน่าจะดี
เพราะว่า ต้องการต้องการที่จะ กลัวเรื่องโลกร้อนนะครับ จดเลยดีกว่า
ถ่านหินน้ำมันอะไรต่างๆน่าจะได้รับผลดีนะครับอ๋อ
ว่าอย่างนี้ถ้าเป็นกลุ่มพวกพลังงานสะอาดก็พักไว้ก่อน
พักไว้ก่อนอาจจะพักไว้ก่อนในภาพใหญ่

อันนี้อาจจะพักไว้ก่อนเพราะว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐของอเมริกานะครับ
แต่ส่วนที่ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะกระทบของเราก็คือว่าในเรื่องของ
การส่งออกแน่นอนในเรื่องของที่จะตั้งภาษีต่างๆนานาเนี่ยนะครับค่ะ
ที่เกี่ยวกับส่งออกไปอเมริกาหรือส่งออก ไปจีนเพื่อส่งต่ออเมริกาอีกทีหนึ่งเนี่ย
กลุ่มพวกนี้อาจจะได้รับผลกระทบก็ต้องคอยดูกันอีกทีหนึ่ง

แบบนี้แล้วเราควรจัดพอร์ตแบบไหนดีคะ เน้นนะฮะ
เน้นก็คือว่าหนึ่งบางส่วนอาจจะไปทางอเมริกานะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งถ้าจะลงทุนในหุ้นไทยผมว่า
อาจจะอะไรที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคภายในประเทศ เป็นหลักนะ ครับ อื ม
เพราะว่าการส่งออกอาจจะได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับ
แล้วก็กลุ่มที่จะได้รับประโยชน์จากในส่วนของดอกเบี้ยที่ยังไม่ได้รีบขึ้นนะครับ
เช่นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับตัวสินเชื่อนะครับ

หรือว่าพวก leasing ต่างๆ ซึ่งจะได้รับผลประโยชน์จากตัวดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่อีกสักพักหนึ่งนะครับ
คาดการณ์ได้ไหมคะว่าพักหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่?

แต่ว่าถ้าดอกเบี้ยขึ้นคราวนี้เนี่ย
ถ้านโยบายทรัมป์ไปในทางเรื่องของขาดดุลนะครับ
นโยบายการคลังที่ขาดดุลดอกเบี้ยถ้าจะขึ้นแล้วอาจจะเห็นขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ
สุดท้ายอยากให้คุณเสริมศักดิ์สรุปแบบเข้าใจง่ายๆสั้น
ว่าการที่สหรัฐได้โดนัลดทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีเนี่ย

ตกลงมันดีหรือไม่ดีกับเศรษฐกิจไทย อ่าจะดีต่อเศรษฐกิจไทย
ว่าอาจจะได้รับผลกระทบเป็นรายๆ sector ไปแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับ แน่นอนนักธุรกิจนักลงทุนต้อง
ปรับตัว ให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ผลกระทบโดยรวมอาจจะดูเหมือนแย่ อืม
อาจจะดูเหมือนแย่เพราะบ้านเราเองเนี่ยก็ส่งออกไปอเมริกาเยอะ

ก็อาจจะต้องเลือกที่จะปรับตัวว่าเอ้ยแทนที่ถ้าเขามีนโยบาย กำแพงภาษีขึ้นมาเนี่ย
อาจจะต้องไปหา ภูมิภาคอื่น
เราก็ลดสัดส่วนการส่งออกจากอเมริกามาในค้าขายในอาเซียนเองมากขึ้น
เพราะฉะนั้นตั้งหลักแล้วก็ตั้งรับมือไว้ให้ดีนะคะ
สำหรับสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ต่อไปภายภาคหน้ากับนโยบายของ
ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคนะคะ
ผู้อำนวยการส่วนการค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงด้วยที่

เราควรจะจัดพอร์ตแบบไหนลงทุนแบบไหนดี

ลาไปพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ